ครับเมื่อวานนี้คุณแม่พนิดาคุณแม่คุณแตงโมเนี่ย
บอกว่าขอยกเลิกหนังสือมอบอำนาจ
ให้คุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ไปฟ้องตรงในคดีของคุณแตงโม

เพราะไม่อยากฟ้องในคดีฆ่าคนตายเจตนาฆ่าอะไรประมาณนี้

เกิดถูกยกฟ้องขึ้นมาแพ้คดีขึ้นมาเนี่ยแม่ซวยเลย
ล่าสุดวันนี้คุณแม่บอกไม่เป็นไรฟ้องต่อ

คือวันนี้คุณแม่ไปที่ศาลจังหวัดนทบุรีนะฮะ
ไปกับทางทนายบุญถาวรด้วยนะครับ
แล้วก็ทีมของพักไทยศรีวิรัยที่มาดูแลคุณแม่ในตอนนี้ด้วยนะฮะ
คือที่ผ่านมาเนี่ยคุณแม่เนี่ยไว้ใจ คุณอัจฉริยะ
สสมงคลกิจแล้วก็ทีมงาน
แต่เมื่อวานมีข่าวว่าคุณอัจฉริยะไปยื่นฟ้องต่อสารเป็นการฟ้องตรง
ในคดีของคุณแตงโมที่เสียชีวิต
ในเรื่องของกฎหมายอาญามาตราสองแปดแปดเรื่องเจตนาฆ่า
และมาตราสองแปดเก้าฆ่าคนตายโดยลักษณะชะกัน
ไตรตรองไว้ก่อนโดยไม่ปรึกษาคุณแม่
คุณแม่ก็ กังวลนะก็เลยต้องมาขอยกเลิกการมอบอำนาจให้กับนายอัจฉริยะ
แต่เหมือนกับส่งหนังสือกันไปไม่ทันคุณอัจฉริยะบอกว่าฟ้องไปแล้วนะ
ทีนี้วันนี้เนี่ย คุณแม่พนิดาบอกว่าได้มาคัดคำฟ้อง
พบว่าคุณอัจฉริยะเนี่ยที่ยื่นฟ้องคือมาตรานะสองเก้าศูนย์นะฮะ
คือเจตนาทำร้ายร่างกายจนทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
รวมถึงมาตราสองแปดแปดและสองแปดเก้าซึ่งเป็นเรื่องของการทำร้ายร่างกาย
ทำให้ไม่สามารถถอนคำฟ้องมาตราสองแปดแปดกับสองแปดเก้าได้
เพราะฉะนั้นจะไม่ดำเนินการยกเลิกใบมอบอำนาจในการฟ้อง
และจะมีการไต่สวนยี่สิบกรกฎาคมนี้ ค่ะ
คือคุณอัจฉริยะก็ฟ้องเรื่องเจตนาทำร้ายร่างกายไปด้วย
นี่นะฮะคือถ้าเกิดว่าคุณแม่ถอนฟ้องเนี่ยถอนหมดเลยนะ
และจะฟ้องตรงไม่ได้เลยก็จะเป็นคดีเดียวที่ทางอายการฟ้องเรื่องของประมาท
ถามคุณแม่ว่าเออเครียดบ้างไหมพอมีเรื่องแบบโอ้โหมันเกิดเรื่องแบบไม่เว้นวันเลยอะเนี่ยฮะ
คุณแม่บอกไม่เครียดแต่แค่อดนอนแล้วก็ไม่โกรธคุณอัจฉริยะด้วย
เพียงแค่อยากให้มาคุยกันแล้วที่ไม่อยากฟ้องเรื่องการเจตนาฆ่าฆาตกรรมอะไรพวกนี้เนี่ย
เพราะแม่ยังไม่เห็นหลักฐานจากนายอัจฉริยะเลยสักครั้ง รวมถึงไม่อยากจองเวรใครด้วย
คุณแม่จะตอบว่าไม่ไม่อยากฟ้องเรื่องฆาตกรรมเพราะว่า คุณแม่ไม่อยากจองเวรใคร นะคะ มันอาจจะเป็นอุบัติเหตุอะไร ก็ได้ แม่แม่ใช้คำนี้ดีกว่าว่าไม่อยากฟ้องเรื่องของเจตนาฆ่า อ่าเจตนาฆ่า

มันมีกระแสข่าวว่าคุณแม่เนี่ยคุยกับคนบนเรืออยู่นะฮะ
หนึ่งในห้าคนบนเรือวันนี้คุณแม่ก็ยอมรับว่าคุยจริงนะครับ
แต่เป็นคุณปอที่เป็นคนโทรมาหาแม่คุยล่าสุดเมื่อสี่วันก่อน
รายละเอียดเนี่ยแม่ยืนยันว่าไม่ได้คุยเรื่องเงินนะฮะ
เป็นเพียงการถามถึงสารทุกข์สุขดิบทั่วไปเท่านั้น
แล้วก็มีการนัดมาว่าอยากจะคุยด้วย

เพราะว่าแม่เนี่ยอยากจะเดินหน้าเรื่องการหาความจริงเรื่องการเสียชีวิตของลูกสาวมากกว่า
ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราก็คุยกับคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรมนะคะ
วันนี้คุณอัจฉริยะพูดชัดเกี่ยวกับสสเต้แบบแตกหักเลยพี่อุ๋ย
คือแบบไม่มีเยื่อใยแล้วเลยอะ
เมื่อวานแค่วงแตกวันนี้แตกหักเลยเหรอ

คือคุณอัจฉริยะบอกว่าไม่เอาแล้วไม่ร่วมงานกับสสเต้แล้ว
เพราะการกระทำของสสเต้เมื่อสิบสี่มิถุนายน
รู้สึกถูกหยามเกียรติมาก
คือ สิ่งที่มันทำกับผมเมื่อวานมันน่าเกลียดเกินอะ
คือการส่งแฟกซ์มาอย่างเงี้ย มันเหมือนหยามเราอะ
แล้วก็พอไปพอ พอนั้นปุ๊บไปไลฟ์สดอีกนะ
ก็ให้แม่พูด ว่าถอนเราออกแล้วเนี่ย

แล้วเราก็เป็นผู้อาวุโสแล้วด้วย

อันจะทำด้วยงานด้วยกันทำยาก
เพราะว่านักการเมืองเป็นแบบนี้แล้วเราไม่เอาดีกว่า

คุณอัจฉริยะบอกว่าที่ผ่านมาเหมือนเสียเวลาไปสามเดือนกว่า
คือจุดประสงค์ที่ตั้งใจคืออยากจะช่วยแตงโมอย่างเต็มที่
ทีนี้ถ้าสสเต้ติดต่อมา
ไม่คุยด้วยแล้วนะคะไม่เจรจาด้วยแล้ว
ยืนยันว่าไม่มีการคืนเอกสารต่างเกี่ยวกับคดี
ตามที่คุณแม่พนิดาลงชื่อในหนังสือถอดถอน
ย้ำเลยว่าถ้าจะนำใครมาเป็นทนายความอีก
จะฟ้องเลยผิดมัญญาติทนายความ
คือลงบันทึกประจำวันไว้เรียบร้อยหมดแล้ว
ส่วนประเด็นที่สสเต้กล่าวหาว่าไปยักยอกเงินค่าธรรมเนียมศาลนะคะ
คุณอัจฉริยะยืนยันว่าเมื่อเช้าคืนเงินไปหมดแล้วนะคะ
บอกว่าคืนเงินหมดแล้ว สองแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท
คุณอัจฉริยะบอกถึงอีกชนวนเหตุที่
มันแตกหักจริงกับสสเต้

เพราะสสเต้อยากให้นายอัจฉริยะ
เชื่อในสิ่งที่บังแจ๊กพูด
ฐานบังแจ๊ก เอาอะไรทุกอย่างบังแจ๊ก
ใช้หรอกนะครับเพราะว่ามันไม่มีอะไรที่เป็นหลัก
คือคุณอัจฉริยะก็ปิดท้ายฝากถึงคุณแม่พนิดาคุณแม่ของคุณแตงโมด้วยนะคะ
บอกว่าที่ผ่านมาก็เปิดหลักฐานให้คุณแม่ดูมาโดยตลอดคุณแม่ก็รับรู้และเข้าใจ
แต่การที่มาบอกสื่อว่าหลักฐานของคุณอัจฉริยะมันอ่อนนะ
แม่ไปเชื่อคำพูดคนอื่นเขาทำไม
อยากบอกแม่เลยว่าอย่ามัวคิดถึงแต่เรื่องเงินเยียวยาถ้าจะทวงความยุติธรรม

ช่วงนี้ขอพักรักษาใจรักษากายเจ็บเอ็นอักเสบเข้ากายภาพเข้ายิมฟิสเน็ต
ดูแลร่างกายให้กลับมาเหมือนเดิม

แล้วถ้าสสเต้บอกฝากพี่อัดแล้วสสเต้จะช่วยคุณแม่ต่อไหมคะ?
ก็สงสัย ทางคดีคงให้พี่อัดแล้วละมั้ง